ซึ่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน
ถือว่าเป็นช่วงสำคัญนะคะในการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
ก่อนที่จะเกิดฝนทิ้งช่วงในต้นเดือนหน้านะคะ
ซึ่งจะกินระยะเวลาถึงสองสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นต้องรีบกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ค่ะ
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันค่ะ
หลังจากนี้นะคะประเทศไทยจะมีฝนตกน้อยลงค่ะ
แต่โดยรวมนะคะยังคงมีฝนตกกระจายทั่วทั้งประเทศค่ะ
ตกช่วงเย็นและก่อนเช้านะคะ
ในพื้นที่ฝั่งภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ
อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยจะอยู่ราวๆ สามสิบแปด องศานะคะ
พี่น้องชาวเรือนะคะยังคงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือ
เพราะว่าคลื่นจะสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะยังคงต้องพกร่มกันอยู่ค่ะ
เพราะว่าจะมีฝนตกกระจายทั่วพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
รัฐแคลิฟอร์เนียต้องเผชิญกับอากาศที่ทั้งร้อนและแห้งค่ะคุณผู้ชม
จนทำให้เกิดไฟป่าลุกลามแบบนี้ค่ะ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาได้เข้าสู่ฤดูร้อนแบบเต็มตัวแล้วค่ะ
หลังจากนี้นะคะจะมีการอาจจะมีการประกาศสภาวะฉุกเฉิน
ทำให้ประชาชนต้องระวังอันตรายจากไฟป่ากันด้วยค่ะ